ตอนนี้กินไปก่อนกินไปก่อนกินไปก่อนกินไปก่อน

กูไปแล้ว ไป ไป ไปคุณเร็ว

ร้านอะไรนะ มีเส้นบายบาย
มีเส้นเหรอ

ถ้ากินชิ้นเมื่อกี้จะตัดกำลังเกินไป

มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับเส้นหมดเลยเว้ยพี่
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน ห้าร้อย บาท
ร้านมีเส้นบายแม่สาย
ร้านอาหารไทยสไตล์ฟิวชั่น
ที่สรรสร้างเมนูเกี่ยวกับเส้น
ผสมผสานความเป็นไทยและสากลเข้าด้วยกันอย่างลงตัว
ที่ส่งตรงจากดอยตุงที่ให้ความเผ็ดติดลิ้น ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์ซอย
สอง มีแซบนี่ไงมี

ไปไปไปไปไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
ห่างขนาดนี้ มาเลย มาเลย
ทีมคุณก๊อฟวางเงินจำนวน ห้าร้อย บาท

ชามค่ะ หกชาม ฮะ คุณพระช่วย เอ๊ะมีผักด้วยอะ ยอมแพ้ ไป

ทีมคุณพระกุ้งวางเงินจำนวน
บาท เลยครับเสิร์ฟเลยครับ อะไรอะ มาเลยเสิร์ฟเลยฮะ ว้าว มันผักอะ เออเออเจมส์เจมส์มานี่เจมส์นี่ก่อน
เมนูข้าวซอยจีนฮ่อ
ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยสูตรแม่สายจากดอยตุง
น้ำซอสหมูสูตรข้าวซอยจีนฮ่อ

วัตถุดิบพื้นบ้านท้องถิ่นมาทำเป็นซอสหมูรสจัด
จะให้รสชาติข้าวซอยที่เข้มข้น
ราดบนเส้นนานาชนิดได้ตามใจชอบ
เมนูมาแล้ว ขอตัวช่วยครับผม ค่ะ

มาเลย ฮัลโหลครับเชฟ

ตอนนี้ผมมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้าสามชามครับผม อ่า
และสิ่งที่ผมต้องการให้คุณทำ
นั่นก็คือการกระโดดตบ ยี่สิบ ที
ด้วยใบหน้าที่มีความสุขที่สุดครับ
เชฟดูเลยดูถ่ายทอดเลย พร้อม ความสุข เออ เขาครับความสุข สุกไหมอย่างนี้สุกไหม
อย่างนี้ถูกไหม ไม่สุกอะ
ปลอมไหมงี้ปลอมไหม เชฟเชฟเชฟครบแล้วครับผม ปลอม มันเปลือกอะ ครับ
จะลดอาหารให้คุณลง ครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่งเหรอ เอามามามาโอเคแค่นี้แหละเชฟ ใจร้าย ผมกี่ชาม สามชามครึ่ง อะ สามชามครึ่งค่ะ
ผมลดครึ่งหนึ่งเท่ากับเหลือหนึ่งครึ่ง กินเลยคุณ อันนี้หนึ่งอันนี้ครึ่งค่ะ และตอนนี้ทั้ง
ทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ครับที่จะกินให้หมดเพราะคงไม่มีทีมไหนอยากเป็นผู้แพ้แน่นอน
เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ

ไปก่อนนะครับ โอ้ย อ้าว

สาม สี่ ห้า โอ้ย วู้วู้วู้วู้หมดเว้ย ไม่ไหวแล้วอะ
หมดเว้ยหมดเว้ยหมดเว้ย อะ หนึ่งสองสาม

ถูกต้อง ถือว่าดีมาก

ไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องดีกว่าเนอะ เออเราค่อยๆเดิน
คุณ เฮ้ยคุณ เชฟไปไหนคุณเห็นเชฟไหม นั่น

เชฟไปไหนอะเชฟหายไปไหนหาไม่เจอ

ครับผม แจมโบ เอาเร็วสิ เร็ว นะดูลาก ลาก
และที่นี่ก็คือตลาดนัดรถไฟ
มที่แพ้นะครับ และอาหารที่จะเลี้ยงปลอบใจคุณทั้งสองคนนะครับ เอออะไร

เราขอเชิญทีมที่แพ้

พบกับผมนะครับเชฟอาร์ตและหัวหน้าทีมทั้งสองคนครับ
ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดาครับ
ติดตามเราได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

โอ้โหนี่ก็ยังดูน่ารักกันอยู่นะ ฮะ อ่า ฮะ